ก็มันเป็นคนพูดเองอะ มันเป็นคนพูดเองว่าธรรมนัสฝากมันดูแล มันพูดใน
รายการเองคุณไปเปิดดูได้เลยเฮ้ยเอาเอาเอาเอาเอานี่มา ก็มันเป็นคนพูดเองพูดอยู่กับปากเลย ธุรกิจของผมก่อนผมจะมาเล่นการเมืองชัดเจนครับ ผมทำธุรกิจเยอะแยะเพราะนั้นผมรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับ อย่าเอาผมไปพัววัน

ไปเนี่ยยังไงก็ไม่หมดนะฮะ ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้สสพรรคเพื่อไทย คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม ตั้งกระทู้ถามสด ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีเรื่องการปราบปรามกลุ่มทุนธุรกิจสีเทาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ท่านนายก ไม่ได้ตอบแต่ว่าส่งตัวแทนมาตอบคำถาม
แล้วที่คุณยุทธพงศ์ถามเมื่อวานนี้เนี่ยรายละเอียดต่างเนี่ย

ผมเลยต้องเรียนเชิญมาพูดคุยในรายการนะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เมื่อวานนี้เพิ่งตั้งกระทู้ถามสดนะฮะ

เมื่อวานนี้นะครับ วันพฤหัสนะครับ
สภาเนี่ยก็มีการนัดประชุม
สมัยที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ

ผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้ตั้งกระทู้นะครับสดเนี่ย
ถามท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเรื่องธุรกิจสีเทาเนี่ยนะครับ
คือที่ผมใช้คำว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องผับอย่างเดียว
มันมีทั้งยาเสพติดมีทั้งบ่อนการพนันนะครับถามท่านนายกรัฐมนตรีในสภา
แต่เสียดาย ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้มาตอบเอง
มอบให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคลมาตอบ
รู้สึกท่านนายกจะไปติดภารกิจไปต่างประเทศใช่ไหม
คือ ผมก็ต้องเรียนคุณภาคภูมิตรงนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย
ท่านนายกเนี่ยมีภารกิจต่างประเทศจริงๆน่าจะมอบหมายคนที่เกี่ยวข้องมากกว่านี้
คือบิ๊กช้างเนี่ยพลเอกชายชาญช้างมงคลเนี่ย
ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอะ ซึ่งเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับทหารนะ
ถูกไหมเรื่องไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตำรวจเกี่ยวข้องกับฝ่ายความมั่นคงถูกไหม
เพราะเราก็มีรองนายกฝ่ายความมั่นคงอยู่แล้วที่จริงน่าจะมอบให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงมาตอบเนี่ย

ก็ลุงป้อม ถูกไหมลุงป้อมเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงแล้วลุงป้อมก็เคยดูแลตำรวจมาถูกไหม
ก็น่าจะให้ ลุงป้อมกับลุงป๊อกมาตอบเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าให้บิ๊กช้างมาตอบนะ
พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เรื่องนี้มันเรื่องของการปราบรามของตำรวจ

เรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์เนี่ย จะแก้ปัญหายังไง
ให้พลเอกชายชาญมาตอบเนี่ยไม่ไม่ไม่ผิดปกติอะไรแล้วก็จะได้ประโยชน์ถูกไหมครับ
แล้วบิ๊กช้างก็ดูเมื่อวานเนี่ยคุณภาคภูมิดูในทีวีนะนะครับเพราะมีการถ่ายทอดสดอยู่แล้ว
ท่านก็ตอบอยู่นะเรื่อง กลุ่มธุรกิจมันเกี่ยวพันกับสามขบวนการของกลุ่มชาวจีนที่เข้ามา ท่านก็

ก็ท่านก็ถือเอกสารมาถูกไหมผมไม่รู้ว่าใครไปเตรียมเอกสารให้ท่าน
ท่านก็อ่านตามเอกสารที่ท่านเตรียมมาถูกไหมคุณภาคภูมิ
คราวนี้เนี่ยไอ้ไอ้ที่เมื่อวานเนี่ยที่ผมถามเนี่ย คือเรื่องนี้มันต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคุณภาคภูมิ
หนึ่งเนี่ยมันกระทบต่ออำนาจอธิปไตยประเทศไทยนะ สองเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะ
คุณภาคภูมิดูสิฮะ ผมยกตัวอย่างกรณีธุรกิจสีเทาที่ยานนาวา ที่ผมใช้คำว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่มีผับอย่างเดียวนะ
มีผับใช่ไหมฮะ มียาเสพติด แล้วก็มีบ่อนการพนัน
ที่ตำรวจนครบานเพิ่งไปจับเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ตุลาคืนวันที่ยี่สิบหกตุลาที่ผ่านมา
มีคนจีนไปเช่าตึกครับเช่าอาคารครับข้างหน้าเป็นคาแคร์ครับด้านในเป็นเทคเป็นผับครับ
แต่มีการมั่วสุมยาเสพติด นี่ใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมที่เข้าไป ครับ ใช่
คุณยุทธพงศ์เห็นเห็นตรงนี้ไปได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว มันมันเป็นยังไงให้ตรงนี้
คือผมลำดับอย่างนี้ก่อนว่า เอ๊ะเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับจะมาสงสัยว่าเอ๊ะ
คือผมต้องเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ว่าผมเนี่ยเป็นคนติดตามในเรื่องของธุรกิจสีเทาเนี่ยในกรุงเทพมา
ตั้งแต่หลังเลือกตั้งสภาชุดนี้มาเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมเนี่ยเป็นคนเปิดเรื่องบ่อนสีลมก่อนตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเคยเคยออกมาแฉในกลางสภาเลยใช่ไหม
บ่อนเฮียตีใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็บอกไม่มีไม่มีใครมาเปิดบ่อนได้หรอก
อยู่ตรงธนิยะศรีลมถูกไหมครับ แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ไปถ่าย
ก็ปรากฏว่า พอผม เอามาแฉปุ๊บเขาก็เก็บหนีก็ปรากฏว่าก็มีไพ่ไฟที่ทิ้งไว้เป็นกองขยะอยู่นะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ไปถ่าย แล้วก็บอกว่าไม่มีคือไม่มีเนี่ยคือเขาย้ายที่ไง
ก็ย้ายไปอยู่พระรามสาม แล้วตอนสุดท้ายเนี่ย ก็
นะครับแล้วเที่ยวนี้ ผมก็มาถามกระทู้สดในสภาเรื่องธุรกิจสีเทา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงยานาวาอีกนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับพระรามสามแหละ คราวนี้เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ถือว่ากลางกรุงเทพเลยนะ แล้วเกี่ยวข้องกับอธิปไตยประเทศไทยยังไง
คุณเห็นไหมฮะใน ที่ไปจับ ธุรกิจสีเทาเนี่ยที่ยานนาวาเนี่ย ไม่มีคน ครับ
แทบจะไม่มีคนไทยเกี่ยวข้องเลย นักเที่ยวเนี่ยก็เป็นคนจีนซะส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็มีพวกคนเขมรนะครับเป็น
แล้วที่ท้าทายที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดเนี่ยคุณภาคภูมิดูสิครับว่า
เอายาเสพติดเนี่ยมาขายไม่พอยังฝากได้เลย ซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
ที่เอายาเสพติดเนี่ย ซื้อแล้วเนี่ย เสพไม่หมดเนี่ยไม่ต้องถือกลับบ้านเอาฝากไว้เหมือนเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เงี้ย
เราก็ฝากเหล้าได้นี่ฝากยาเสพติดได้นะครับ แล้วยัง มี ที่ เนี่ย เนี่ยฮะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปวันนั้นเนี่ย
จะมีเป็นกล่องกล่องซองซองอะ อ่าครับแล้วก็เขียนชื่อฝากเลย อย่างนี้นี่ไม่กลัว
ฝากยาเสพติด ไม่ต้องฝากเหล้า ไปเที่ยวเธคเที่ยวผับกินเหล้าไม่หมดฝากเหล้า ครับ อ่าฝากยาเสพติดแทน
ครับ ที่นี่คือฝากยาเสพติด เพราะมียาเสพติดขายให้ในในเธคในผับที่ลักลอบเปิดตรงนี้ ใช่
มันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นคนจีนหมดเลยนะครับ แล้วนักเที่ยวนี่เป็นคนจีนหมดเลยนะฮะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับมันยังมีบ่อนการพนันอีกที่อยู่ในนี้เพียงแต่ว่า
มีคนมาบอกผมบอกว่าเขาบอกว่าบ่อนให้ปิดไปก่อนจะได้ไม่ไม่มากเรื่องจนเกินไป ครับ อ๋อเหรอ
คือความจริงถ้าไปจับเนี่ย จะต้องมีบ่อนด้วยในสถานที่ตรงนี้ มีบ่อนการพนันด้วย
แต่วันที่เข้าไปเนี่ยไม่มีบ่อน บ่อนเก็บไปแล้ว ไม่มีบ่อน บ่อนเก็บไปละ
แสดงว่าครบวงจร ครบวงจรมีบ่อนการพนันมีผับมียาเสพติดใช่ไหมครับ
แล้วก็ยังมีพวกไอ้รถหรูอะไรต่างนะครับรถหรูอะไรต่างเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
ตำรวจงัดกันเอง
ก็เพิ่งย้ายนี่เปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใหม่นหนึ่งคนใหม่
ก็เพิ่งมาเมื่อหนึ่งตุลาก็จับเนี่ยเมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา
เขาบอกนหนึ่งคนนี้ไม่ยอมนหนึ่งที่มาใหม่เนี่ยนะครับ
ย้ายมาจาก ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกไม่ยอมก็เลยจับ เข้าไป
งานนี้เนี่ยตำรวจนครบาลไปจับเองนะ
ใช่ส่วนกลางไปจับ ไม่ใช่ ท้องที่จับ ส่วน กลางไปจับ อืม อ่า ส่วนกลางอ่า ไม่ใช่ท้องที่ครับ ใช่ไหมแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ที่ผมเนี่ยบอกว่ามันไม่ปกติเนี่ย
เพราะอะไรนะเพราะพอจับมาเสร็จคุณภาคภูมิดูสิฮะย้ายแค่ภูมิกับยานาวาคนเดียวเองไง
นั้นก็เป็นไปตามปกติอยู่แล้วถ้ามีเด็กมีมีบ่อนมีเทคผับ
เปิดผิดกฎหมายสิ่งของผิดกฎหมายถูกจับผู้กำกับก็ถูกย้าย
ไม่ใช่มันน้อยไป เอาถูกไหมแล้ว
ลำลำพังแค่ภูมิกับยานาวาเนี่ย คนเดียวเนี่ยจะสามารถที่จะ ให้เปิด ธุรกิจสีเทาได้ขนาดนั้นเหรอ
แล้วคุณภาคภูมิอย่าลืมนะว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยของคนจีนเนี่ย
ไม่ได้มีเฉพาะพื้นที่ยานาวาอย่างเดียวนะ เนี่ย สุทธิสารก็มี
ห้วยขวางก็มี สาทรก็มี นะครับหลายพื้นที่มาก
ทีนี้พอคุณยุทธพงศ์ได้ถาม กับทางนายกไปในสภา ครับ
เอาละให้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมมามาตอบคำถามแทนเนี่ย ครับ
พอถามไปแล้วเนี่ยเออว่า มาปล่อยให้เปิดธุรกิจแบบนี้ได้ยังไง
หรือมีอะไรนะคนที่จับได้คนที่ตรวจสอบได้ว่าเป็นเจ้าของเนี่ย ครับ
เป็นคนจีนครับที่มีสัญชาติไทยครับ
มีเรื่องของ การไปบริจาคเงินเข้าพักการเมืองต่างอีก
อ่าพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งอะ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยอ่า ที่ คุณยุทธพงศ์พูด
ตรงนั้นครับคำตอบที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง
คือผมเมื่อวานเนี่ยผมผิดหวังในคำตอบที่บิ๊กช้างเนี่ยนะ
พลเอกชายชาญช้างมงคลมาตอบเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ท่านไม่ได้เข้าใจในเนื้อหาที่จะมาตอบเพราะว่าผมเห็นท่านอ่าน
มีโพยมาให้ท่านนะท่านก็อ่านเอาตามนั้น
แล้วก็ผมก็ตอบไม่ตรงคำถามผมอะ

เอาก็ผมถามว่าเนี่ยไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ยนะฮะ
มัน เกี่ยวข้องกับใครบ้างใช่ไหมแล้วก็
ที่ถามไปนะคือหนึ่งหนึ่งคือถามแล้วว่าอะไรบ้างนะ
หนึ่งคือธุรกิจ ทุนจีนสีเทาเนี่ยเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
อ่ามีใครเขาบอกว่าที่มีนักการเมืองใหญ่ระดับประเทศเป็นแบ็คอยู่ข้างหลัง
มีอดีตในตำรวจใหญ่เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังผมก็ถามไง
อ้าวจริงไม่จริงเนี่ยท่านก็ต้องตอบผมมาเพราะว่าตั้งแต่ไปจับมาเนี่ยร่วมเดือนหนึ่งแล้วนะ
ไม่ตอบอะก็เลยตอบว่าธุรกิจสีเทาอะไรมีอยู่สามประเภทอะไรซึ่งมันจะมีกี่ประเภทเนี่ย
มันก็ไม่คงไม่ได้มีแค่สามประเภทหรอกมันมีมากกว่านั้นอยู่แล้วถูกไหมครับ
แต่คราวนี้เนี่ยผมก็ถามว่าเอ้าก็ในเมื่อมันได้จับแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่ามันเกี่ยวพันกับคนจีนมีใครบ้าง
มันก็ต้องสาวลึกต่อไปเดี๋ยวว่าเอ๊ะคนจีนเนี่ยอยู่ๆมามีสัญชาติไทยเนี่ยได้ยังไง
คุณภาคภูมิคิดว่าอยู่เนี่ย คนจีนการจะได้มาได้สัญชาติไทยเนี่ยมันได้กันง่ายๆอย่างนั้นผมก็ถามในสภา

ถามไปว่าแล้วมันได้กันง่ายเหรอแล้วตรวจสอบไปถึงไหนแล้วแล้วใครเป็นคนให้อะไรต่าง
แกก็ตอบว่ากำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่
เอาจริงคุณภาคภูมิมันไม่ต้องไปตรวจหลายๆวันนี่ มันชัดอยู่แล้วนี่ว่า มายื่นขอยังไง
เหตุผลอะไรในการให้ใครเป็นคนอนุมัติให้อะไรต่าง
เอกสารเนี่ยที่ใครรับรองให้เนี่ยผมก็ยังมีเลยเมื่อวานผมก็ไปแฉในสภา
แล้วผมก็ให้คุณภาคภูมิด้วยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว

คุณยุทธพงศ์บอกว่ามีเอกสารเรื่องการขอสัญชาติ
ของในทุนจีนที่ไปเปิดผับที่ว่ามีฝากยาเสพติดที่ยานาวา
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาติดตามเรื่องนี้กันครับ

ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องของธุรกิจสีเทาของกลุ่มทุนจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ซึ่งตามเรื่องบ่อนกลางกรุงนะฮะเรื่องของธุรกิจสีเทาของคนจีนเมื่อวานตั้งกระทู้ถามสดท่านนายกในสภา คุณยุทธพงศ์บอกว่า
ถามไปสามเรื่อง ครับ หนึ่งคืออย่างที่ยานาวาเนี่ย ผับของคนจีนที่แอบแฝงบ่อนแล้วก็ยาเสพติดเนี่ย
ไปถึงไหนอะไรยังไงมีการสาวมีการขยายผลไหมใช่ไหมฮะสอง คือเรื่องของคนที่เป็นนายทุนที่เป็นเจ้าของที่เป็นคนจีน ได้สัญชาติไทยได้ยังไง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการ มีคนหนุนหลังไหมเงินบริจาคเข้าพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง ตรวจสอบไปถึงไหนอย่างไร ครับ
ให้ฟังหน่อยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นธรรมกับท่านด้วยเดี๋ยวจะหาว่าท่านเนี่ยแหม ไม่ได้เตรียมข้อมูลไม่ได้ทำการบ้านมาตอบคำถามของ
ยุทธพงศ์พลเอกชายชาญท่านบอกว่าอย่างนี้
ธุรกิจสีเทาในประเทศไทยเนี่ยที่มีคนต่างด้าวเกี่ยวข้อง
มันมีสามกรณีไปตรวจสอบแล้วนะที่มันเกี่ยวข้องกัน
คือพวกที่ไปหลอกลวงให้ลงทุน

คือสถานบริการที่ให้บริการคนสัญชาติเดียวกัน
ก็น่าจะเหมือนผับที่ยานาวา อ่า เรื่อง กลุ่มทุนสีเทาต่างชาติ
ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย
ขบวนการเชื่อมโยงเนี่ยมันอยู่ในสามธุรกิจผิดกฎหมายตรงนี้
เดี๋ยวตำรวจจะไปดำเนินการ เรื่องของ การให้การให้สัญชาตินี่นะ
มาได้สัญชาติแล้วมันกระทบกับความมั่นคง
การให้สัญชาติอะไรพวกนี้ เดี๋ยวทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็จะไปดำเนินการจัดการ เรื่องเงินบริจาคให้กับพรรคการเมือง
เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่รับผิดชอบกำกับดูแลเดี๋ยว กรกตก็คงจะไปตรวจสอบ
ดำเนินการนี่การออกสัญชาติพลเอกชายชาญท่านบอกว่า
นายกก็ไม่ได้นิ่งเฉยสั่งการให้ไปสืบสวนแล้วว่าเป็นไปตาม
ระเบียบวิธีการหรือไม่ อ่าคุณยุทธพงศ์บอก ตอบไม่ตรงคำถาม ที่ผมบอกว่า
ไม่ตรงคำถามยังไง คือผมเรียนคุณภาคภูมินะว่า
ผมถามเนี่ยผมถามเรื่องหนึ่งเรื่องสถานบริการเรื่องผับ
เรื่องยาเสพติด สามเรื่องบ่อนการพนัน ผมถามสามเรื่อง
แต่ท่านชายชาญเนี่ยไปตอบเรื่องหลอกลวงให้มาลงทุนเรื่อง call center
ท่านก็ฉายภาพให้ดูไง กลุ่มคนต่างด้าวมันมาประกอบธุรกิจ สถานบริการ
มันมีอะไรบ้างแบบไหนผมเรียนไงว่ามันไม่ตรงไงเรื่องยาเสพติดอะ
ยาเสพติดกับสถานบริการเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ อ่าถ้าเปิดสถานบริการเกินเวลา
เกินอะไรคุณจะกินเหล้าสูบบุรีอะไรก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติก็ผิดแค่เกินเวลา
แต่สารเรื่องยาเสพติดก็อีกเรื่องหนึ่งเนอะแล้วเป็นการขัดนโยบายสำคัญของ
รัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยเมื่อวานผมก็ถามใช่ไหมเรื่องบ่อนการพนันก็ไม่ตอบ
แล้วขณะเดียวกันเอางี้เอาละเรื่องไม่ตอบก็เรื่องของท่าน
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาฟังอยู่แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยก็เป็นคนตัดสินเองว่า
ใครถูกใครผิดใครตอบตรงคำถามไม่ตรงคำถาม
เป็นคนบริจาคเงินให้กับพักการเมืองใหญ่พักหนึ่ง
บริจาคเมื่อห้าพฤษภาปีหกสี่
แล้วคนนี้เขาเขาคือคนที่เกี่ยวข้องกับอะไรฮะ
กับเทคกับผับหรือยานวา
อ้าวไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่
ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นคนชี้แจง

ลืมเดี๋ยวว่า สัญชาติไทยเนี่ยการได้มาซึ่งสัญชาติไทยเนี่ยมันถูกต้องไหม ถูกไหมว่าเขาเขาเป็นคนสัญชาติจีนคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่
อยู่เนี่ย มาได้สัญชาติไทยเนี่ยมันได้กันง่ายๆอย่างนั้นเลย ถูกไหมแล้วใครคุณยุทธพงศ์เลยอยากให้ตรวจสอบ
ที่จริงมันต้องตรวจสอบอยู่แล้วเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นข่าว
นะคุณภาคภูมิประชาชนก็สนใจ แล้วระยะเวลาเนี่ยมันก็พอสมควรแล้วนะ
ใช่ไหมครับที่เป็นข่าวตรงนี้มาเนี่ยเกือบจะเดือนนึงแล้วอะ
ถามว่าทำไมเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ให้รายละเอียดไง
บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่จริงเรื่องนี้มันตรวจสอบไม่ยากนี่
ถูกไหมครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วว่าในใบกรอกประวัติเนี่ย
ในการเปลี่ยนสัญชาติว่าคนนี้ นะครับนายหาวเจอตู้เนี่ยนะครับ
เกิดที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เหตุผลอะไรถึงได้รับสัญชาติไทย
มันต้องมีเหตุดิอยู่อยู่คนต่างชาติเนี่ย
คนต่างด้าวจะมาถือสัญชาติไทยเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
ถูกไหม ที่ผมต้องการที่ให้มีการตรวจสอบกรณีนี้เนี่ย
เพราะว่ามันยังมีผมยังเชื่อว่ายังมีกระบวนการให้อีกเยอะ
ยังไงฮะ ก็คือคนจีนเนี่ยนะครับแล้วก็มา แปลงมาเป็นสัญชาติไทย
แล้วก็มาประกอบธุรกิจในเมืองไทยอะ อืม นะคุณดูสิครับว่าเนี่ย
ในภาพนี้นะครับก็จะเป็น นักเที่ยวก็ซึ่งเป็นชาวจีน
อันนี้ชาวจีนหมดเลยครับคนไทยเข้าไม่ได้ อ่าแล้วก็ดูพวกรถหรูต่างๆอะ
ซึ่งถามว่าอยู่เนี่ยคนจีนจะมาซื้อรถกันง่าย
ใช่ไหมรถป้ายแดงคันหนึ่ง หลายสิบล้านทั้งนั้นเลย คือ
คือถ้าเกิดว่าจะฉายภาพไปตามที่คุณยุทธพงศ์บอกเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าถ้ายกกรณีนี้กรณีเดียวก่อนนะอ่า
คือเนี่ย ลักลอบเปิดผับ ที่ตึกแถวยานาวา ครับ
แต่ข้างในมีบ่อนมียาเสพติด แล้วก็มีผู้ใช้บริการเป็นคนจีน ครับ

ถ้าในทุนที่เป็นคนจีน ครับ มาอยู่ในเมืองไทยแล้วได้สัญชาติไทย ครับ
แล้วมาทำธุรกิจตรงนี้ คุณยุทธพงศ์กำลังตั้งคำถามว่า ครับ
เขาเข้ามาได้อย่างไร แล้วเขาได้สัญชาติไทยยังไง
แล้วไอ้มาเช่าตกเช่าตึกประกอบกิจการธุรกิจสีเทาโดยที่
ไม่ถูกตรวจจับมาเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอาละสุดท้ายวันนั้นจะถูกจับเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาอยู่มาได้อย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ทำให้กระบวนการพวกนี้เข้ามาได้แล้วก็มาทำธุรกิจได้ก็ต้องเป็นคนไทย
คุณจะได้สัญชาติไทยได้ไง พวกคนเหล่านี้ คงจะเป็น คนจีนคนจีนช่วยกันเองมันคงเป็นไปไม่ได้
คนจีนก็พูดภาษาไทยไม่ได้อยู่แล้วไม่รู้ภาษาไทยอยู่แล้วถูกไหมครับ
แล้วทำมาเนี่ย ไม่ใช่ผมเชื่อว่าทำมานานแล้วด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ
เอาคุณภาคภูมิดูดิฮะว่าการตกแต่งสถานที่อะไรต่างๆที่ตำรวจบุกเข้าไปจับเนี่ย
มันไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะ มันเป็นเหมือนผับในประเทศจีนเลยอะ
แล้วคุณภาคภูมิผมมีอีกประเด็นหนึ่งที่จะเรียนสื่อมวลชนว่า
คือวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทุนจีนเนี่ยใหญ่มากเลย
วันนี้คนจีนเนี่ย ถือว่าเป็นคนชาติที่ร่ำรวยของของโลกชาติหนึ่งเลยนะถูกไหมครับ
แล้วก็คนจีนก็มีจำนวนมากถูกไหมแล้วการ ออกมาเนี่ยเนี่ยคุณภาคภูมิดูนะฮะ
อ่าเนี่ยเหมือนอยู่ในประเทศจีนเลย คราวนี้เนี่ยมันส่งผลต่ออะไร
อำนาจอธิปไตยของประเทศไทยอะ เอ้านี่กลางกรุงเทพเลยนะ
กลางมหากลางเมืองหลวงเราเลยมีคนจีนเนี่ยนะครับ
มาทำธุรกิจแบบนี้ได้เนี่ย แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยใช้ของจีนหมดเลย
ถูกไหมครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่า แล้วประเทศไทยเนี่ย
ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ไง ถูกไหม
ยังมีอีกหลายที่ไหมที่เป็นลักษณะแบบนี้คิดว่ายังมีอีกหลายที่ไหม
ก็ผมไม่เชื่อว่ายังมีอีกหลายที่คงไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวถูกไหมครับ
แล้วคิดว่ามีอย่างคุณชูวิทย์บอกมีห้าเสือ
ห้าเสือมาเฟียจีนที่เป็นกลุ่มทุนจีนทำธุรกิจสีเทาในไทย
คุณยุทธพงศ์คิดว่า มันมันมีกลุ่มคนที่เป็นตัวการใหญ่แบบเนี้ย
มากน้อยขนาดไหนจากข้อมูลที่ที่ไปไปตรวจสอบมา คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
จะมีกี่เสือเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของบ้านเมืองของประชาชนละ
เพราะวันนี้เนี่ยพอมันมีกรณี ธุรกิจสีเทาที่ยานนาวานะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันต้องมีการขยายผลต่อไปถูกไหมเพราะว่า อย่างน้อยตรงเนี้ย
มันก็จะได้เชื่อมโยงไงว่าจริงจริงอะไอ้ยานวาเนี่ยใครเป็นเจ้าของ อ่า
ซึ่งก็ เชื่อว่าเป็นคนจีนแน่นอนไม่ใช่คนไทย อ่าแล้วคนจีนเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
นะครับเข้ามาทำธุรกิจใหญ่ขนาดเนี้ยในเมืองไทยเนี่ย ใครคอยช่วยเหลือนะครับ
เส้นทางทางการเงินเป็นยังไง แล้วยังมีหลักฐานอีกนะครับ
กรณีที่ มีคนจีนเนี่ยนะครับที่ถือสัญชาติไทยเนี่ย
ไปบริจาคเงินให้พรรคการเมืองใหญ่จำนวนสามล้านบาทถูกไหม
ว่าไอ้ตรงเนี้ยเงินมาจากไหนยังไงเนี่ยมันตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้
คือถ้าเกิดว่าจะไปไล่ ไล่จับระดับล่าง จับผับ ไม่หมด
จับยาจับสวมบัตรปลอมจับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ ไม่หมดฮะ
จับยังไงก็ไม่หมด ต้องไปให้ถึงต้นต่อ เอาก็มันก็ต้องอย่างนั้นนะครับ
มันก็ต้องไปถึงนายทุนใหญ่ถูกไหมครับ ก็ผมเรียนนะครับว่าวันเนี้ย มันมีแล้วนะครับว่ามันมีเรื่องเงินบริจาคสามล้านบาทเนี่ย แล้วจะไปยังไง
ใช่ไหมซึ่งมาจากคนจีน นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็มีบันทึกอยู่แล้วที่ส่งกับกกตอยู่แล้ว
ว่า คนจีนที่แปลงสัญชาติไทยเนี่ยเป็นคนบริจาคให้สามล้านบาท แล้วเกี่ยวอะไรก็ เกี่ยวอะไรกับนายทุนใหญ่เกี่ยวอะไรยังไง
ผมเรียนนี้ครับว่า ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตคุณยุทธพงศ์ อีกสักครู่กลับมา อีกสักครู่กลับมาครับ
ท่านผู้ชมครับว่าเอ๊ะคุณยุทธพงศ์ตั้งข้อสังเกตตรงนี้แล้วไปเกี่ยวอะไรกับกับต้นตอกับนายทุนใหญ่ของกลุ่มทุนจีนธุรกิจสีเทา อีกสักครู่กลับมาครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ ทุนจีนสีเทา ไม่รู้จะปราบกันได้แบบไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าล่าสุดทางรองผบตร บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าวันจันทร์หน้า
เดี๋ยวตำรวจจะแถลงสรุปความคืบหน้าการปราบปรามทุนจีนสีเทา จะฉายเห็นภาพการเชื่อมโยงต่างๆของแก๊งต่างๆกลุ่มต่างๆ
ยังไงรอฟังตำรวจอีกทีนึงแต่ที่คุณยุทธพงศ์ถามท่านนายกไป ในสภาเมื่อวานที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย ครับ
สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ย คิดว่า จะปราบได้ไหม
คือผมเชื่อว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าปราบได้นะ
เพราะว่าเที่ยวนี้ก็ถือว่าโจงครึ่มมากแล้วก็อึกกระทึกคึกโครมมากกลางกรุงเทพเลย
แล้วคนที่ไปจับเนี่ยก็คือทางผบชนไปจับเองนหนึ่งไปจับเองถูกไหมครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ผมก็เชื่อว่า งานเนี้ยนะครับมันต้องต้องจัดการ
อย่างเมื่อวานเนี้ยผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ได้ถามเรื่องนี้กับ ท่านนายกรัฐมนตรี
เอาละท่านจะไม่มาตอบจะมอบใครตอบแต่ว่าท่านต้องรู้ล่ะ
เพราะว่าพลเอกชายชาญหรือบิ๊กช้างเนี่ยก็ตอบ ในฐานะเป็นตัวแทนท่านนายกรัฐมนตรี
ถูกไหม แล้วขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องนี้ ผมว่าวันนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันมีหลักฐานในเรื่องของเงินบริจาค
จำนวนสามล้านบาทมันคราวนี้เนี่ยผมเรียน เออมันเกี่ยวอย่างคุณยุทธพงศ์เงินบริจาคสามล้านบาททำไมดู
คือผมเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ว่า เนี่ยนายชัยนัทเนี่ยหรือหาวเจอตู้เนี่ย
เขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับ สถานบริการ ผับที่ยานาวาที่ตำรวจไปจับเขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะ
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวเอาละคราวนี้เนี่ยเอาละมันก็เป็นเรื่องของตำรวจที่จะต้องสาวให้ถึงว่า
ใครเป็นเจ้าของผับใช่ไหมเรามาเปิดได้ยังไงอะไรต่างๆมันเป็นเรื่อง มันต้องมีเจ้าของมันต้องมีนายทุนสักคนสินะ
มันก็ต้องเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจนะครับ คราวนี้เนี่ยแต่อีกกรณีหนึ่งต้องแยกกันนะ
เรื่องบริจาคเงินสามล้านบาทให้กับพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งเนี่ย
ก็คือคนละเรื่องกัน เรื่องเงินสามล้านเนี่ยเรื่องจริง
เป็นคนบริจาคเงินให้สามล้านบาท
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถไปตรวจพิสูจน์ได้ไง
ว่าเงินสามล้านเนี่ย อยู่ๆเนี่ยการที่
คนจีนเนี่ยที่แปลงสัญชาติมันเป็นสัญชาติไทยเนี่ย
ต้องเอาเงินมาให้ถึงสามล้านบาทให้กับพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง

ก็ผมก็ต้องเรียนไงว่ามันก็มีพิรุธไง
ว่า ทำไมเนี่ย ต้องเป็น คนจีนที่แปลงสัญชาติ
เป็นเป็นไทยด้วย ถูกไหมครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเอาก็
ของความไม่โปร่งใสด้วยนะครับว่า เนี่ยอยู่เนี่ย นายชัยนัท
เพิ่งจะได้สัญชาติไทยเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วได้มายังไง
ใครเป็นคนช่วยให้ได้สัญชาติไทยอะ ใช่ไหมแล้วนายชนะ
ไปทำมาหากินทำธุรกิจอะไรถึงมีเงิน สามล้านเนี่ยมาบริจาคให้
พรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งเนี่ยเพราะอะไรเงินมาจากไหน
ก็ด้วย จิตศรัทธาด้วยความศรัทธาในนโยบายของพรรคเขาอย่างนี้ได้ไหม
คือตรงนี้เนี่ยมันอย่างของผมเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการพิสูจน์ไง
แต่ว่าผมก็เป็นการชี้ไงว่ามันต้องไปตรวจสอบ เงินก้อนนี้
ว่ามีที่มาที่มาที่ไปยังไงถูกไหมครับ
คือผมเรียนว่ามันไม่ปกตินะครับคุณภาคภูมิว่า
อยู่เนี่ยมันจะมีคนคนจีนนะครับก็ถือว่าเป็นคนจีนอะใช่ไหม
เอาเงินมาบริจาคให้พักการเมืองใหญ่พักหนึ่งถึงสามล้านบาทเนี่ย
มันเพราะเพราะเหตุผลอะไร คุณมีความศรัทธาในพรรคการเมืองนั้นขนาดนั้นเชียว
ถูกไหม หรือพรรคการเมืองนั้นเนี่ย มีความสำคัญอะไรยังไงกับคุณเนี่ย
ใช่ไหมมันต้องมันต้องพิสูจน์ให้ได้ตรงเนี้ย ถูกไหม
แล้วคุณชัยนัทอย่าลืมนะว่าโทษนะคุณภาคภูมิอย่าลืมนะว่า
เงินสามล้านนี่ก็ไม่น้อยนะ ใช่ไหม ที่จะบริจาคให้กับพรรคการเมือง
แล้วปีที่แล้วอะมันเป็นช่วงโควิดด้วยนะ ห้าพฤษภาหกสี่
โควิดกำลังระบาดหนักเลยถามว่าปกติเนี่ยคนประกอบธุรกิจเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะลำบากกันหมดถูกไหมครับ อ่าถ้าคุณทำพวกสถานบริการทำอะไร
มันก็ปิดหมดละถูกไหมแล้วอยู่ๆคุณมีเงินสามล้านบาทเนี่ยมาบริจาคเนี่ย
ผมว่ามัน มันน่าน่าสนใจนะเรื่อง ไม่แต่ทำไมไม่มองในมุมที่ว่าเขาบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เพราะว่าถ้ามันจะเป็นเงินที่มันไม่ชอบจริงจะมาให้กันแบบสีเทาจริง
เขาเอาเงินใส่ถุงเอาเงินใส่กระเป๋าไปให้กันตรงไหนก็ได้อันนี้เขาบริจาคแบบเห็นเห็นว่าเอ้ยเขา เขา ศรัทธาในพรรคนี้นะอ้าวคุณภาค ภูมิ
เขาอยากช่วยเหลือพักนี้สามล้านบาทอย่างเงี้ย เอาผมเรียนอย่างนี้นะเพลินว่ามันก็มาเกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยไปจับสถานบริการที่ยานาวา
แล้วมันก็เป็นธุรกิจของคนจีนด้วยถูกไหมครับมันก็เลยมีข้อสงสัยไงถูกไหม
พอมีข้อสงสัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย
มีหน้าที่ในการพิสูจน์ถูกไหมครับให้ประชาชนได้เห็น
ถ้าผิดคุณก็ต้องว่าตามผิด ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด ถูกไหมครับ
อันนี้ประชาชนเนี่ยมีแต่ได้ก็ได้นะไม่ได้เสียหายเลยนะ ถูกไหมครับ
ในมุมคุณยุทธพงศ์เนี่ยมองว่า มีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องไหมเจ้าหน้าที่รัฐ
แน่นอนคุณภาคภูมิไม่งั้นทำไม่ได้ มันต้องมีบิ๊กนะ
ระดับบิ๊กบิ๊กเลยแหละไม่ใช่ระดับธรรมดาระดับภูมิกับยานวาเนี่ย
จะให้สัญชาติไทยได้เหรอคุณว่าไม่มีทางหรอกใช่ไหม
แล้วจะมาเปิดธุรกิจแบบ มีทั้ง ยาเสพติดบ่อนการพนันใช่ไหม
มีสถานบริการที่คนจีนเข้ามาเนี่ยเข้ามาได้ยังไงเป็นร้อยๆคนเนี่ยพวกเนี้ยที่เข้ามาเนี่ย คุณภาคภูมิดูนะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าพวกเนี้ยเข้ามาเนี่ย ใช้เอกสารหลักฐานอะไร
เข้ามา แล้วคุณภาคภูมิอย่าลืมนะว่าตอนนี้ รัฐบาลจีนเนี่ยเขามีนโยบายโควิด zero เขาไม่ให้คนจีนออกนอกประเทศนะ ถูกไหมนี่พวกนี้เข้ามาได้ไงเยอะแยะไปหมดเลย ที่วันนั้นจับตั้งสองร้อยกว่าคนก็คนจีนหมดเลย ตรงนี้มันต้องตามไปดูไง นะครับว่ามันมีเกี่ยวข้องกับกระบวนการอะไรบ้าง
ผมถือว่าเรื่องนี้ที่ไปจับที่ยานาวาเนี่ยเป็นการเปิดประตูนะครับ
ให้มีการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ ก็เราต้องช่วยกันตาม
มีนักการเมืองเกี่ยวข้องไหม คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ก็คือผมถึงถามนายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ยว่ามีนักการเมืองใหญ่ระดับประเทศไหม
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็ไม่ตอบไง ที่จริงเมื่อวานเนี่ยอ้าว
มีหรือไม่มีจริงหรือไม่จริงเมื่อวานเนี่ย
พลเอกชายชาญเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนท่านนายกเนี่ยก็ตอบได้เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
มีก็มีก็บอกว่ามีใครอะคุณก็ต้องไปดำเนินการต่อถูกไหมครับ
แต่ไม่ตอบ ก็ถึงเกือบโมหะไงว่าตอบไม่ตรงคำถามแล้วก็
ทำให้เมื่อวานเนี่ยเสียโอกาสนะครับถูกไหม
แทนที่ว่าไม่ไม่งั้นเมื่อวานเนี่ยอะถ้าบอกว่ามีเนี่ยอ่าอ่า
ตำรวจก็จะได้ไปตามต่อว่าใครถูกไหมครับ แต่มันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่
ที่มันจะตอบกันได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่าคือ
คุณยุทธพงศ์ก็ยื่นเป็นกระทู้ถามสดก็คือก็คือถามด้วย
โดยที่ไม่ได้ส่งกระทู้ไปก่อนใช่ไหมกระทู้ถามสด
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยกระทู้สดเนี่ยมันไม่มีใคร
มันก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ไม่แล้วเกิดจะให้เขาไปตอบว่า
มีนักการเมืองเกี่ยวข้องไหมเนี่ยเรื่องนี้
เขาจะเอาข้อมูลมาจากไหนว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวคือใครอะไร
เรียนคุณภาคภูมิว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาแล้วนะ
กรณี ยานาวาเนี่ยใช่ไหม ยานาวา
วันนี้วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา ยี่สิบวันแล้วนะ
ที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา คราวนี้เนี่ยผมต้องเรียนคุณภาคภูมิว่า
แล้วเรื่องนี้มันเป็นข่าวดังของประเทศเลยแล้วก็ประชาชนก็ให้ความสนใจ
แล้วถามว่าแล้วมันก็มีข่าวเนี่ยว่ามีนักการเมืองระดับชาติ
มี บิ๊กตำรวจอะไรต่างช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันมันต้องสอบอยู่แล้ว
ถูกไหมครับแล้วถึงวันนี้ยี่สิบวันผ่านไปยังจะไม่รู้เฉยว่ามันมีหรือไม่มี
จริงหรือไม่จริง มันต้องมีคำตอบให้ประชาชนได้แล้วนี่ถูกไหม
แล้ววันนี้ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอะถ้าตอบไม่ได้แล้วใครจะตอบได้อะ
ซึ่งนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย เอาก็นายกก็ถือว่าเป็นนายกที่
ถูกไหมดูความมั่นคงทั้งหมดอะมันก็จะตอบได้แล้วเป็นนายกด้วยอะ
ผมไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบแต่ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย
เราก็ใช้ช่องทางทางนิติบัญญัติในการถามกระทู้
เพื่อให้นายกรรมตรีตอบไป
แล้วจากนี้ไปจะให้เวลาในการรอคำตอบถึงแค่ไหนอะไรยังไง
ผมก็ต้องเรียน คุณภาคภูมิอย่างนี้นะครับว่า
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับ

ถ้าเรื่องนี้มันเงียบเนี่ยเราก็จะถาม กระทู้ตรงเนี้ย
ในสภาอีกให้นายกตีมาตอบอีก ก็ต้องติดตาม
ก็ต้องฝากนะครับว่าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเนี่ย

ผมต้องเรียนคุณภาคภูมิว่ามันเป็นการท้าทายกฎหมายมากนะ
คุณเอาบ่อนการพนันยาเสพติด
เอาสถานบริการแบบนี้มาเปิดใจกลางกรุงเทพเนี่ย
ใช่ไหมแล้วยาเสพติดเนี่ยสามารถฝากได้อีกเนี่ย

ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะว่ามันจะมีระบบบริการกันขนาดนี้

ที่เขาจะต้องไปไล่ต่อไปไป
ตรวจสอบต่อไปไล่เอาผิดต่อหรือว่าต้องตอบคำถามกัน อ่า

ผมดูนะ อย่างเรื่องสัญชาติเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย

ตำรวจสันติบาล ถูกไหมครับ
แล้วก็เข้าเมืองอะ ตม ตมสตมใช่ไหมว่าเข้าเมืองมาได้ยังไงถูกไหม
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องนี้การเปิดสถานบริการ
เปิดบ่อนการพนันอะไรต่างเนี่ยตำรวจนครบาลเนี่ย เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ถูกไหมแล้วการตบแต่งสถานที่อะไรต่างเนี่ยมันไม่ใช่
มันไม่ชั่วคราวนะผมว่ามันแบบเหมือนถาวรเลยอะ

อันนี้ต้องให้ท่านชายชาญบอก

เอาก็พูดถึงว่าก็ผมว่า

เนี่ยได้บอกกับนายกตีในสภาแล้ว ท่านก็สามารถที่จะไปเร่งรัดได้อยู่แล้วถูกไหมมันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนเนี่ยท่านก็สามารถสั่งการได้ท่านเป็นนายก
เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ถูกไหมแล้วก็มีสสเนี่ยมาบอกในสภาอยู่แล้ว ให้เวลาอีกกี่วัน
หรือมีมีกำหนดไหมว่า ควรจะต้องเอาให้ชัดแล้ว

มันกระทบกับความมั่นคงของประเทศไหม
กระทบกับกระบวนการยุติธรรมไหม
ถ้าแบบนี้ทำอย่างนี้ในกลางกรุงเทพได้อะ
แล้วที่อื่นล่ะตามต่างจังหวัดนะ
ที่มีคนจีนไปภูเก็ตเชียงใหม่อะไรต่างเนี่ยมันไม่ง่ายกว่านี้หรอ
ที่บอกต้องเอาให้ถึงตัวการใหญ่เนี่ย ตัวการใหญ่คือใคร ครับ
คือคือไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลเนี่ยคือคนไทยหรือว่าคือคนจีนด้วยกันเองหรือคือกลุ่มพวกไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวมันก็ไปถึงคนไทยเองว่ามันต้องมีคนไทยช่วยพวกคนเหล่านี้เข้ามา

พวกนี้จะไปรู้จักได้ไงไอ้หน่วยงานที่ผมพูดมาในการขอสัญชาติอะไรต่างเนี่ย
พวกคนจีนพวกนี้ไม่มีทางรู้จักอยู่แล้ว

ถ้าไม่มีใครไปสั่งไม่มีใครไปช่วย

อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เปิดประเด็นเรื่องนี้กัน

กลับมาพบกันอีกครั้งวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี